คุณผู้ชมครับข่าวแบบนี้เนี่ยเราอ่านแล้วไม่สบายใจเลย
ไม่สบายใจตั้งแต่หนึ่ง
วัดที่เผาศพต่อเนื่องจนกระทั่งต้องเอาพัดลมมาเป่า

วัดนะฮะที่เผาศพต่อเนื่องจนกระทั่งไฟไหม้เมน
ตอนนี้มาถึงห้องเก็บศพเต็มครับ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปฐุมธานีตอนนี้ประสบปัญหาที่ผมบอกนี่แหละ
ห้องเก็บศพเต็มคุณผู้ชมเรามาถึงจุดนี้แล้ว
คือเขาต้องชันสูตรทั้งผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
แล้วกรณีผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตที่บ้านเนี่ย
คือต้องมาชนะสูตรไงฮะแล้วคราวนี้
มันไม่พอแล้วต้องทำยังไงอะต้องซื้อตู้คอนเทนเนอร์ปรับอากาศ
หรือว่าควบคุมความเย็นมาเก็บศพแล้ว
หน่วยนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปฐุมธานี
ที่รับมือการชนสูตรศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า อย่างหนักหน่วง
เนื่องจากรับกรณีทั้งในจังหวัดปฐุมธานีและพื้นที่ใกล้เคียง
แม้แต่การเสียชีวิตบ้านก็ต้องต้องส่งมาชนะสูตรที่นี่ด้วย
จากจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะครับ
ทำให้เริ่มประสบปัญหาสถานที่เก็บศพไม่เพียงพอ
ต้องสั่งตู้คอนเทนเนอร์แช่แข็งนะครับนะฮะมาเพิ่มอีกสองตู้
เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
คุณหมอนะฮะทศนัย พิพัฒน์โชติธรรมนะครับถ้าผมอ่านนามสกุลท่านผิดต้องขออภัยด้วย
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับเปิดเผยบอกว่า
โดยปกตินะครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติสามารถเก็บศพผู้เสียชีวิตได้สิบศพต่อวัน
แต่เก็บได้จริงเพียงแปดศพเท่านั้นเพราะยังต้องเก็บชิ้นส่วนต่างของร่างกายด้วย
จึงทำให้ขณะนี้ห้องเก็บศพล้นครับ
เนื่องจากมีผู้เสียชีวิตนะครับที่ไม่มีญาติมารับศพตกค้างอยู่เป็นจำนวนมาก
เพราะว่าติดโควิดสิบเก้ากันทั้งครอบครัวและอยู่ระหว่างรักษาตัว
จริงแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจครับ
ของเรามันไม่ได้เก็บศพได้เยอะอยู่แล้วโดยโดยทั่วไปนะครับ
ทีนี้เราก็เลยมีการเตรียมแผนการกันก็คือเดี๋ยวจะเตรียมเป็นแค่
คือก็เหมือนตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็น
ซึ่งมันก็จะเหมือนกรณีที่เวลาเกิดเหตุ ประสบภัยพิบัติเยอะ
อย่างเช่นกรณีซึนามิหรือกรณีเรือล่มที่ภูเก็ตเขาก็ใช้
ก็คือเพื่อเพื่อเก็บถนอมรักษาศพแล้วก็ให้ญาติที่มารับ
หรือบางเคสที่เป็นเสียชีวิตในโรงพยาบาล
เนื่องจากตัวมันเป็นโควิดญาติเขาก็ต้องไปกักตัว
ระหว่างที่ญาติเขากักตัวเขาก็มารับศพไม่ได้
ส่วนสาเหตุที่ต้องสั่งซื้อตู้คอนเทนเนอร์แช่แข็งเพิ่ม
เพื่อจะนำไปทำเป็นห้องเย็นเก็บศพผู้เสียชีวิตจำนวนสองตู้
ขนาดตู้ละ ยี่สิบ ฟุตนะครับในราคาตู้ละ สามแสน บาท
ตู้จะสามารถเก็บศพผู้เสียชีวิตสูงสุดได้สิบสองศพนะครับ
แล้วก็จะนำไปไว้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วก็ศูนย์ธรรมรัฐเพื่อรอญาติมารับศพต่อไปครับ
มาถึงจุดที่ต้องซื้อตู้แช่แข็งมา
คอนเทนเนอร์แช่แข็งเพื่อที่จะเก็บศพแล้วด้วยนะคะ